อ่าท่านผู้ชมครับอ่ามันมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง นะ ค่ะ
ที่ชนบุรีนะครับมีเหตุสลดนะฮะอ่าสามีนี่ไป ใช้ไม้เนี่ย
ฟาดภรรยาจนเสียชีวิตนะแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยแม่
คือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งผู้ตายเขาด้วยนะฮะ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุอยู่กันแค่สองคน แล้วสามีเนี่ย ใช่
คนก่อเหตุก็เมาเหลือเกินนะฮะ นี่นะครับทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ที่เขาไปตรวจสอบสภาพศพกันนะครับ
ในท้องที่สพบวินศรีราชาชนบุรีนะครับ
มีผู้เสียชีวิตในห้องเช่าแห่งหนึ่งนะฮะเป็นห้องแถวชั้นเดียวนะครับ
ปลูกเป็นแนวยาวลักษณะห้องเช่าแต่ห้องเช่าห้องนึงเนี่ยนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตคือนางสาวนิพาตาดไทยสงศ์อายุสามสิบหกปีเป็นคนโคราช
เป็นพนักงานโรงงานมาทำงานที่นี่นะครับเสียชีวิตอยู่กับพื้นห้อง
ที่ หน้าเนี่ยใบหน้าเนี่ยมีรอยเขียวช้ำ ลักษณะถูกฟาดถูกตีนะฮะ
อ่า ก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะครับ
แล้วก็มีไม้หน้าสามอยู่อันหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าห้องเช่าเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายสมหมายเฮนพิมายอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนโคราชเหมือนกัน
นี่ฮะที่มีผ้าพาดไหล่อยู่เนี่ย
เขามาทำงานเป็นช่างทำสีรถยนต์เป็นสามีของผู้ตาย นี่ฮะ
นายสมหมายเนี่ยเขาก็ยอมรับสารภาพว่าอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนใช้ไม้หน้าสามที่ตกอยู่ในห้องเนี่ย
ตีเมียจริงนะก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ตอนนั้นภรรยาคือนางสาวนิพากลับมาที่ห้องนะฮะ
กลับมาที่ห้องลักษณะคืออันนี้เขาอ้างนะสามีอ้างนะ
บอกว่าเมามาก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วภรรยาไปทำลายข้าวของในห้องแล้วมาทุบตีเขาด้วยก็เลยโมโหนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอ้างว่าเขาเนี่ยอยู่กับภรรยาเนี่ย
โดนด่าเช้าด่าเย็นก็เลยเอาไม้หน้าสามเนี่ยกระหน่ำตีเข้าไป
ตีที่แผ่นหลังค่ะอ่าเขาอ้างว่าตีที่แผ่นหลังเออ
สภาพศพที่แผ่นหลังผู้ตายมีรอยเขียวช้ำนะฮะ
เขาบอกเขาตีไปที่แผ่นหลังนะครับ แล้วก็แยกกันไปนอน
แยกกันไปนอนตอนเช้าเนี่ยเขายังได้ยินเสียงภรรยาเนี่ย
ตื่นขึ้นมาบ่นเขาอยู่เลยนะ พอบ่นเสร็จกันนี่แผ่นไม้
โอ้โหไม้ใหญ่มากนะคะ ไม้ใหญ่เลยนะคะ
ฟาดใส่หลังคุณเขียนมาสอน เขาบอกเนี่ยพอฟาดใส่หลังไปหลายที
ก็แยกกันไปนอนตอนเช้าก็ยังได้ยินเสียงภรรยาค่ะ
เขาตื่นมาบ่นเขาอยู่เลยนะบ่นเสร็จก็หลับไป
พอสายตื่นมาทีนี้ปลุกไม่ตื่นเอ้าไปดูอีกทีเอาตายแล้ว
ก็มานอนพร้อมกันแหละ กลับมานอนพร้อมกันผมนอนอยู่นี่
ทำไมนอนนอนลืมตาวะ ก็เลยรีบไปเป่าปากแกแล้วก็ตก ได้ยินข่าวว่าตอนเช้าก็ทะเลาะกันรอบหนึ่ง แล้วตอนเช้าใช่ครับ แกไปยืนประจานผมอยู่นู่น ผมบอก
มานี่กูกูทำมึงแน่กูพูดจริง อ่าก็เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่ง
นี้ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความ